คุณผู้ชมครับจากขึ้นไปบนดอยพาคุณผู้ชมลงมาที่ด้านล่างกันบ้างครับ
ชาวนาที่นครสวรรค์ครับเขาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
จึงมีการปลูกต้นข้าวครับเป็นอักษรคำว่าทรงพระเจริญเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ

นี่แหละครับชาวนาในพื้นที่หมู่ที่สามครับที่ตำบลบางพระหลวงอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ
ช่วยกันตกแต่งและซ่อมแซมต้นข้าวในแปลงนาหลังจากได้หวานเมล็ดพันธุ์ข้าวให้เป็นตัวอักษรคำว่าทรงพระเจริญครับ
บนเนื้อที่ไร่นาจำนวนสองไร่เศษครับเมื่อช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
โดยล่าสุดครับต้นข้าวที่ปลูกไว้ตอนนี้อายุกว่าหนึ่งเดือนแล้ว
เริ่มสามารถมองเห็นเป็นตัวอักษรคำว่าทรงพระเจริญได้อย่างชัดเจนครับ
ทำให้ได้รับความสนใจจากผู้ที่สัญจรผ่านไปมาเป็นอย่างมาก
นายจิรพงศ์อูอาพรนะครับ อูอาภานครับบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นชาวนาที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
มีแนวคิดในการปลูกข้าวเป็นตัวอักษรคำว่าทรงพระเจริญ
ข้าวที่ปลูกไว้เมื่อถึงช่วงเก็บเกี่ยวแล้วประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
ก็ตั้งใจว่าจะไม่ขายจะนำไปทำเมล็ดพันธุ์ข้าวต่อไป
เมืองต้นมีเพื่อนชาวนาด้วยกันครับให้ความสนใจมาจับจองของเมล็ดพันธุ์ข้าว
คำว่าทรงพระเจริญเพื่อนำไปทำนาเป็นจำนวนมากเช่นกันครับ
อยากจะทำเพื่อพระองค์ท่าน ที่เหน็ดเหนื่อยพระราชกรณียกิจ
กับพระสงฆ์นิกร ชาวไทยทั่วประเทศมาหลายปี
จากที่เคยไป ศึกษาดูงาน ก็ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
แล้วตัวหนังสือที่เป็นทรงพระเจริญก็อยากจะ ทำพันธุ์ข้าวพันธุ์นี้
ปรับปรุงพันธุ์ให้ดีๆขึ้นไปครับ
ขั้นตอนของทำเป็นตัวอักษรครับนายจีรพงศ์บอกว่า
ออกแบบตัวหนังสือจากคอมพิวเตอร์ครับแล้วนำมาคำนวณกับพื้นที่จริง
แล้วก็เดินทำเป็นแนวนะฮะเดินมาทำเป็นแนวเอาไว้ก่อนนะครับ

แล้วก็ใช้มือหวานเป็นตัวอักษรคำว่าทรงพระเจริญนั่นเองนะฮะ
คือทำยากมากนะคะเพราะว่าต้องกะในขนาดของพื้นที่
แม้ว่าจะออกแบบมาจากในคอมพิวเตอร์แล้วก็ตามนะคะ ครับ
แล้วก็มาในพื้นที่จะต้องมาลองคำนวณ
บางทีเดินรอบเดียวอาจจะไม่เสร็จนะ
ต้องมาวัดขนาดกันใหม่ว่าสละเอเนี่ยควรจะต้องขนาดเท่าไหร่

ยังมีความรู้เรื่องของการออกแบบด้วย
เพราะเขาไม่ได้มีการตีเส้นตีอะไรไว้นะ
ดังนั้นชาวนาใช้วิธีการปักดำนาเอา